วันนี้ตำรวจคุมตัวกาดของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ไปยิงผู้ที่เข้ามาเที่ยวจนเสียชีวิตนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางผู้ที่มามุงดูแล้วก็ญาติของผู้ตาย

กลุ่มเพื่อนตีลายกอไผ่นับร้อยคนที่อยู่ในอารมณ์โกรธแค้น
พยายามฝ่าแนวกั้นของตำรวจ
หวังเข้ารุมประชาธรรมในวรวุฒิแซ่เจียหรืออามเต็งสี่

ระหว่างถูกคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

จนตำรวจต้องยุติการทำแผน
และรีบนำตัวในอามขึ้นรถกลับทันที

เพราะว่าลูกเขาก็ยังเล็กอยู่เลยแค่ขวบเดียว
มันไม่ครบก็คือมันไม่ใช่แค่คนยิงคนเดียวอะ
พี่ว่ามันมีหลายคนมันไม่ใช่แค่คนเดียว
เพราะคนคนเดียวมันจะมันจะยิงด้วยเตะด้วยฟันด้วย

ครอบครัวในตีลายขอความเป็นธรรมให้ผู้ตาย

ไม่น่าจะมีในอามเพียงคนเดียว
เพราะมีร่องรอยฟกช้ำและบาดแผลตามร่างกายหลายจุด
เช่นเดียวกับแฟนสาวของนายตีลาย
ที่ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่ไม่รู้สาเหตุว่าทำไม
ถึงได้ลงมือยิงจนถึงขั้นเสียชีวิต
ทุกคนยังคงสงสัยว่าในอาม

เพราะตามร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยฟกช้ำ

คาดมีหลายคนร่วมก่อเหตุด้วย
วอนตำรวจติดตามตัวทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้

เป็นฝ่ายเปิดฉากยิงใส่คู่อริ

จึงชักปืนยิงใส่นายตีลายไปหลายนัด
ก่อนหลบหนีไปบ้านญาติที่จังหวัดสุรินทร์
ขณะที่ตำรวจบอกว่ากลุ่มของผู้ตาย

ก่อนที่กาดของร้านจะชักปืนยิงใส่

ของร้านเมื่อถูกนายตีเปิดฉากยิงก่อน
จึงเกิดการแก้แค้นให้กันทันที
แต่ในตีเกิดพลาดท่ากระสุนปืนไม่พอ

อย่างไรก็ตามตำรวจจะเร่งสืบสวนขยายผล
ว่านอกเหนือจากผู้ต้องหาคนนี้แล้ว
ยังมีคนอื่นร่วมด้วยหรือไม่
แต่เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา
ในอามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนจะคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
และนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยา
เป็นผลัดแรกพร้อมคัดค้านการประกันตัว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน